แต่ที่แห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คของแย้ค่ะ
เขาเลี้ยงเอาไว้มากมายไปดูกันค่ะ
นี่เธอมาทำอะไรกันน่ะ
มาบุกถึงบ้านฉันได้ยังไง เออ

เนี่ยมันมันมารบกวนบ้านอยู่ของเรา

อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย เธอเรียกชื่อเธอ

ชอบภาคเป็นตัวนู้นตัวนี้สนุกอยากทำกับเขาบ้าง
ลองไปเห็นตัวแย้มีชื่อต่างๆนานาดิฉันก็เลย สนุกมาก ชื่ออะไรของมันบ้างก็คือชื่อแนนซี่
ตัวนี้แนนซี่มันจะมีอีกตัวหนึ่งมีป้ายบอกอ่านเอาเองแล้วกัน

เออก็อ่านเอาแหละ มันมีอีกหลายตัวมีอีกหลายตัวมันมี story ในการอยู่ร่วมกัน

อันนี้ตัวใหญ่เป็นอีกพันหนึ่ง
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่นี่มันไม่ใช่สวนสัตว์นะ

กาแฟแนว art art เออ
อยู่หมู่เก้าตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
เขาจะเลี้ยงแย้เอาไว้แล้วแย้ก็มีหลายตัวด้วย
ตัวที่เราเห็น ครั้งแรกนะชื่อแนนซี่ตัวนี้ชื่ออัครเดชเขาจะมีนี่นี่

ส่วนอีกตัวชื่อถลอกศักดิ์ เนี่ยสองตัวนี้ไม่ค่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไร
กัน ถลอกสัก โอ้ตายแล้ว มันไม่
ค่อยถูกกันเพราะว่ามันรักอีกตัวหนึ่ง มันรักแพทริเซียค่ะ แพทริเซียเนี่ยเป็นแย้สาวสุดแซ่บในย่านนี้ ค่ะ แพทริเซีย โอ้ตายแล้ว
อกศักดิ์มักมาจีบแพทิเซียแต่ว่าแพทิเซียไม่สนใจเพราะแพทิเซียรักอัครเดช ไม่จบแค่นี้ ยังมีนรุ ค่ะ มีอีกเหรอ
และรัศมีแขเป็นผู้ที่พร้อมบวกกับทุกตัว โอ้ เป็นพร้อมเป็นพร้อมเป็นพวกพร้อมบวก มีชื่อชนะไหม อิจฉา ใช่พร้อมหาเรื่อง เออคุณ
อยากได้ที่อยู่ในที่แห่งนี้เหรอ?
คุณอยู่ในนั้นเดี๋ยวดิฉันบอกว่าให้ขุดรูรอเลย ขุดรูรอเลย ขุดรูรอ

เออมันอย่างนี้เลย

แค่เศษเซี่ยวส่วนหนึ่งของเรื่องราวแย้

ต้องบอกอย่างนี้ตามไปดูได้ตามไปดูได้นะคะที่คาเฟ่แห่งนี้
ยังมีอีกหลายตัวมีตัวละครมีชื่อหลายชื่อที่เราอาจจะยังเล่าไม่หมด
แล้วแต่ละตัวก็จะมีสตอรี่ด้วยเดี๋ยวไปถามเจ้าของเขาได้เลยค่ะเปิด
เปิดร้านเนี่ยแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ ไปกันได้
คุณชิสาดูเด็กๆจับอย่างนี้เลยนะ
น้องไม่กลัวเลยอะ เชื่องเลยนะ ถูกเขาเลี้ยงเอาไว้
แล้วมันก็มีความคุ้นชิน กับมนุษย์นะคะอยู่ชลบุรีนะคะไปกันได้ค่ะ ค่ะ